อยู่เลยนะคะคนยิงปืนขึ้นฟ้าเฉลิมฉลองเนี่ย เออ ไม่รู้ยิงทำไม
ที่นครสวรรค์นะคะมีคนยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อฉลองปีใหม่
คือลักษณะช่วงเขาดาวพอดีอะค่ะแล้วกระสุนมันตกลงมา เฉียดหัวคนที่นั่งกินหมูกระทะ
เขาบอกว่าถ้าเขานั่งอยู่นะแล้วไม่ยืนออกเดินออกจากวงหมูกระทะนะ

และความเร็วมันทวีคูณนะคะเวลาที่เขาตกลงมา
นี่คือลูกปืนไม่ทราบขนาด
หัวบุบบู้บี้อยู่ที่พื้นปูน
หลักฐานนี้นายวัชิระภูมิโภคานนท์อายุสี่สิบปีค่ะ
เจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอตากฟ้านครสวรรค์
เก็บไว้เป็นหลักฐานเลยเนี่ยคนนี้ค่ะ
แล้วเขาก็เล่านะเมื่อวานนี้คนในครอบครัวห้าคน

หลังจากนั้นช่วงเขาดาวน์พอดีเลย
เข้าเที่ยงคืนขึ้นศักราชใหม่
ได้ยินเสียงคนจุดพลุจุดประ
ทัดดังโป้งปั้งโป้งปั้งโป้งปั้งรอบบ้านนั่นแหละ
จากนั้นที่บ้านอิ่มพอดีเลิกวงหมูกระทะ
กำลังเก็บโต๊ะเก็บชามเก็บกระทะ
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงคล้ายวัตถุบางอย่างวิ่งเฉียดศีรษะไปฟิว
และตกกระแทกพื้นก้มลงดูอ้าวหัวกระสุนบุบบี้อยู่ที่พื้น
ฟังเสียงเขาค่ะ ก็ก็มีผู้อ่าเขาจุดกันนะครับ
เขาดาวก็ได้ไม่รู้ว่ายิงมาจากทางไหนก็เลย ก็เลยนั่งแล้วก็
ไม่ได้สนใจอะไรครับก็ได้ยินเสียงลูกปืนตกก็เลยตกใจ
ถ้าเกิดผมไม่ลุกไปที่อื่นอาจจะโดนใส่หัวผมแล้ว
อาจจะไม่มีใครเห็นผมอีกก็ได้ครับ อย่างที่เขาบอกค่ะ
ถ้าไม่ลุกขึ้นยืนโดนเต็มเต็มนะคะนายวชิระไม่ได้ไปแจ้งความด้วยนะ
เพราะเขาบอกว่าคนที่ยิงก็น่าจะเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
ไม่อยากจะเอาเรื่องแต่อยากจะฝากค่ะฝากไปถึงคนที่มักจะยิงปืนฉลอง
เทศกาลต่างอย่าทำเลยเพราะว่าถ้าไปตกใส่ใคร
อย่างน้อยก็บาดเจ็บหรือถ้าเคราะห์ร้ายที่สุดตกใส่ศีรษะเนี่ย
ถึงขั้นเสียชีวิตได้ ใช่นะคะเอาจริงๆเราได้อ่านข่าวแบบนี้มาทุกปีเลย
เห็นกันทุกปีเลยคุณผู้ชมค่ะจริงเทศกาลปีใหม่ในเฉลิมฉลองกัน
ทุกคนดีใจเนี่ยเราเข้าใจแต่ว่าอยากให้เฉลิมฉลองกันอยู่ในความพอดี